โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นเขามีการทำกิจกรรมยุวกาชาติ

คุณครูสั่งทำโทษให้ลุกนั่ง
ใครมาช้าก็ทำอยู่อย่างนั้นแล้วก็ทำเพิ่ม

คือคนที่มาคนแรกนี่หอบตายไปแล้วมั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

เด็กก็ไม่ไหวแล้วเริ่มข่าวอ่อนล้มแล้วมีคุณครูท่านหนึ่งเอายาดมไปให้เด็กนะฮะหลังจากนั้นมีคุณครูอีกคนนึงเดินมาหยิบยาดมจากมือเด็กไปแล้วก็พูดขึ้นมาอย่ามาสำออย่ามาอ่อนแอนะฮะแล้วมาทราบภายหลังว่าครูคนนั้นก็เป็นคุณครูของห้องพยาบาลด้วยนะเป็นคุณครูของห้องพยาบาลด้วยนะเป็นคุณครูของห้องพ
หวาขอนแก่นนะโอ้โหคนเข้าใบไลน์เข้มเมนต์เป็นเยอะมากมายเลยเกินนี้ไปถามผู้หวาขอนแก่นน้อยนาคหุ้นสมศักดิ์จังตรากูลไม่ว่าตอนนี้สั่งให้ศึกษาจังหวัดเนี่ยรวมลุมทั้งสนามงานพื้นที่การศึกษามรรยยมศึกษาเสีย๒๕นาฮะตรวจสอบแล้วแล้วก็ดูต้นทางคลิปก็ด้วยซึ่งพบว่าคุณครู
จ้ำเนี่ย รวมทั้งมีการดึงยาดมเนี่ยนะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่แล้วรายงานขึ้นไปหาก พบว่ามีมูลความผิดจริงตามระเบียบเบื้องต้นเนี่ยยืนยันว่าไม่เหมาะสม ค่ะ อืม
แต่จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายหมายความว่าเดี๋ยวจะเรียกมาสอบทั้งสองฝ่าย
ครูว่าไงนักเรียนว่ายังไงทำไมถึงต้องมีการทำโทษกันแบบนั้นอะไรแบบนี้
อยากให้คุณครูดูไทยรัฐทีวีทุกวันนะคะจะได้เห็นว่ามันมีข่าว
บางทีเด็กบางคนออกกำลังกายหรือถูกทำโทษมากเกินไป
บางทีเนี่ยเขาหายใจไม่ทันเขาถึงขั้นเสียชีวิตก็มีนะใช่ครับ